ภาพนี้คืออาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ

ลิมชัยบนเวทีด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ เรียนเชิญครับอาจารย์ครับ สวัสดีอาจารย์ค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ

ยังหวาดกลัวมาก แล้วตอนนี้ผม ไม่เคยเก่ง เชิญค่ะครับ
อาจารย์คะเห็นจากภาพนี้นะคะ ต้องถามก่อนว่า
อาจารย์ใช้เวลาในการวาดภาพนี้นานแค่ไหนคะ?

ได้ครับได้ครับ เกินเอ่อ ผมว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์นะ
ผมก็ไม่นึกไม่คิดไม่ฝันว่าทางไทยรัฐจะคิดเรื่องนี้
คอนเซ็ปต์นี้เพราะว่า ผมเนี่ยถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ส่วนพระองค์มากๆ
นั่นคือการออกแบบเหรียญมอบให้แก่แพทย์พยาบาล ทั้งหมดเลย แปดร้อย อืมค่ะ ครับ

พระเจ้าอยู่หัว ทรงนิมิต แล้วก็บอกคุณขวัญว่า
มีคนเดียวที่จะ ทำงานนี้ได้ก็คือเฉลิมชัย

เป็นที่สุดของชีวิตที่ได้ถวายงานรับใช้ส่วนพระองค์
ก็วันนั้นเป็นวันเข้าพรรษา
แล้วก็พระเจ้าอยู่หัว ให้คุณขวัญโทรศัพท์ไปหา
เพื่อเล่าเรื่องนิมิตของพระเจ้าอยู่หัว ให้ผมฟัง

แล้วพอเล่าเสร็จเรียบร้อย
ผมก็ตื่นเต้นมากว่านิมิตนั้นยากมากเหลือเกิน

แล้วพระเจ้าอยู่ก็รับสั่ง ให้คุณขวัญบอก

ไม่ต้องรีบ นะ

ก็เราก็อยากจะถวายงานก็รีบกลับมากรุงเทพ

ตอนที่พระเจ้าอยู่หัว เข้าศิริราชเป็นครั้งแรก

หลังจาก ส่งหายเสร็จเรียบร้อย ก็ทำเหรียญเนี่ยมอบ

ตอนนี้เหรียญเนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของ ศิริราช

เป็นเหรียญที่ถือว่า เป็นเหรียญส่วนพระองค์มากๆ
ทำ มอบให้กับผู้ที่ดูแลพระองค์ท่าน

ดังนั้นเนี่ย ผมก็ ออกแบบออกแบบก็หงุดหงิดอะ
เพราะว่าอยากทำถวายท่านเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขัดคำสั่ง ครับ
เพราะว่าผมก็ด้วยความร้อนใจนะ
ทุกคนก็ต้องร้อนใจอยากทำถวาย
ก็หงุดหงิดก็สเก็ตอะไรก็ไม่ออก
อะไรออกมาก็ไม่ดีไม่ชอบ
ผมก็นึกถึงคำของพระเจ้าอยู่หัวที่บอกผ่านคุณขวัญมาว่า

ผมก็เงียบสงบเอาละ
เพราะเราคงจะแบบ เครียดมากเกินไป

ก็เออสงบจิตสงบใจนึกถึงเสียงที่คุณขวัญบอก
ก็ไปพักผ่อน

ก็ไปนั่งสมาธิอยู่ที่ บนคอนโดเล็กๆที่ทะเล
อยู่คนเดียว ผมก็นั่งเงียบๆไป
แล้วก็นั่งหลับตาภาวนาของผมไปเงียบๆ

ก็อูถูกใจชอบใจมากเลย
แล้วแกวาดรูปวาดรูปมาให้ด้วย

ลายเซ็น ที่เป็นผอของท่านต้องเป็นแบบนี้นะ

แล้วก็ได้มอบ

ตอนนี้ติดอยู่ที่หอศิลป์ที่วัดร่องขุน
ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ พิเศษมากๆ
แล้วก็เป็นไม่มีใครรู้เลยในประเทศนี้
ยกเว้นหมอพยาบาลแล้วก็คนกวาดขยะ แม่บ้านอะไร

ผมได้รับพระราชทานมาเหรียญหนึ่ง
อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ท่านไกลแล้วในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมทำถวายเรื่องพระมหาชนก
พระมหาชนกผมทำถวายตอนที่ดีที่สุด

เรือแตกแล้วก็ว่ายน้ำ นะ
อันนั้นเป็นไฮไลท์ของพระมหาชนก
วันนี้เสด็จทอดพระเนตรรูปทั้งหมด

ผมบอกว่านี่เฉลิมชัยเขียนรูปรูปหนึ่งสิ
ที่ไม่ใช่ในเนื้อหาของหนังสือ
แต่เป็นรูปที่ก่อนเรือแตก

ท่านก็อธิบายให้ฟังว่า
เขียนรูปที่มีพายุเป็นอุกาฟ้าเหลืองนะ

แล้วปลากระโดดว่ายน้ำไปข้างหน้า
ข้างหลังเป็นแสงสีเหลือง อืม

รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ก็ผมกลับไปก็เขียนรูป
รูปนี้ที่รับสั่งเหมือนจาก
นิมิตจากความคิดของพระองค์ท่าน
วันที่เราเข้าเฝ้าถวายงานครั้งสุดท้าย
ที่เอารูปทั้งหมดไป ติดแสดง
ให้พระองค์ท่านทอดพระเนตรที่ในวัง

ไหนรูปไหนรูปนั้นอยู่ไหนรูปนั้นอยู่ไหน ครับ
เห็นรูปปุ๊บโอ้อย่างนี้สิอย่างนี้สิ
อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมคิดว่า

และอัศจรรย์ทำให้ผมรู้สึกอัศจรรย์ว่า
ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวมาสองรูป
พระองค์ท่านเคยเห็น
นั่นคือรูปเมื่อ อ ของราชครบห้าสิบ ห้าสิบปี
รูปนั้น และอีกรูปหนึ่งเขียนตอนพระองค์ท่านเจ็ดสิบ

ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวไม่เหมือนคนอื่นเขียน
ผมเขียนจากกายทิพย์ของท่าน

จึงไม่เหมือนลูกของผู้อื่น

ทั้งสิบห้ารูปที่เห็น
ทุกคนเขียนกายเนื้อพระเจ้าอยู่หัวหมดเลย
แต่มีผมคนเดียวที่เขียนกายทิพย์
นั่นก็คือผมเคยผ่านการเขียนกายทิพย์มาสองรูปแล้ว
รูปนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องไทยรัฐเลย

แต่เมื่อวันที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
ผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะต้องวาดรูปรูปหนึ่ง
เพื่อเป็นบันทึกสิ่งที่ความรู้สึกระหว่างผม
ที่ถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว
แล้วผมก็ได้สนองผลงานแก่พระองค์ท่าน

แต่ผมจะเขียนรูปนี้ เพื่อเก็บไว้ที่หอศิลป์ผม

เลขเก้า เราก็ใช้เวลานานมากในการสเก็ตรูปแล้วก็เลือกรูป
เลือกรูปเพื่อส่งเสด็จ
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปที่ มีความหมาย
แล้วก็ เวลา เวลาพวกเราดูรูปพระเจ้าอยู่หัว นี่ใช่ไหมฮะ
พระพักตร์ของพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่กายเนื้อ
แต่ว่าพอพักนั้น เราเห็นรอยยิ้ม
เราจะเห็นความนิ่งคือการวางนิ่งเฉย
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นเลขเก้า ครับ
เลขเก้าซึ่งดีไซน์ขึ้นมาเหมือนการเคลื่อนไหวจากเลขเก้า

นี่สมมุติตรงนี้นะฮะเวลาท่านเห็น

ด้านนี้นะฮะเป็นสวรรค์นะฮะ
สวรรค์ทั้งหมดนั้นมีอยู่

เป็นทางส่งเสด็จ

ถวาย ความเคารพแก่พระเจ้าอยู่หัว ค่ะ

ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ พรหมวิหารสี่ พระเจ้าอยู่หัวบรรลุธรรมนั่นก็คือ เข้าใจในเรื่องของพรหมวิหารสี่
นะฮะ ดังนั้นอันนี้เป็นเลขเก้าพระเจ้าอยู่หัว ค่อยๆเคลื่อนขึ้นไป นะผ่านสวรรค์ไปสู่พระนิพพานนี่คือความคิดผม ค่ะครับ
อันนี้คือประชาชน นะเป็นประชาชนชาวไทย ด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวชอบสองอย่างที่มากที่สุดแล้วก็ทำให้แก่ชาติบ้านเมืองเรานั่นคือน้ำ และ อากาศ อืม

ดังนั้นเราจึงมีน้ำนะ แล้วก็สีเขียวแทนท่านโปรดเรื่องธรรมชาติมาก ท่านรักธรรมชาติมากดังนั้นสีเขียว อืมครับ
อันนี้คือตัวแทนของความเป็นชาตินะ ลายไทยที่มีดอกบัว ลายไทยที่พลิ้วไหวขึ้นไป ไปสู่เป้าหมาย ที่ไม่จบสิ้น
นั่นคือความเจริญของชาติบ้านเมือง คือเรื่องพระเจ้าอยู่หัวโปรดมากแล้ว ท่านรับสั่งเสมอ ในเรื่องของชาติ
ดังนั้นเนี่ยคือสีเขียวก็เป็น ธรรมชาติน้ำเป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน ดูแลตลอดเวลาค่ะ
ดังนั้นไม่ว่า มนุษย์และเทวดา ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัว ครับ
ดังนั้นดอกบัวนี่เป็นธรรมะ เป็นธงชัยของพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักธรรมที่ท่านทรงปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาอืมค่ะ

โดยที่ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านสวรรคตใช่ไหม

โดยที่ไม่ได้ไม่ ได้คิดมา ก่อนว่าทาง ไทยรัฐ จะติดต่อมา ก็กลางคืนไม่ ไม่

ไม่ได้คิดเลยว่าไทยรัฐจะติดต่อมา เชิญ อืม

นี่คือความอัศจรรย์ ที่ไทยรัฐติดต่อไปอ่าคืออัศจรรย์ผมผมผมผม

จึงบอกว่าเป็นความอัศจรรย์

และผมก็ไม่เคยคิดด้วยว่าไทยรัฐจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล

พอดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเราไปหา อ่าวัน

ส่งมือเด็ดที่สุดไปหาผมก่อน

ในเชิงจิตวิทยา ผมเป็นคนที่ ไม่ ง่ายกับทุกอย่าง ค่ะ ครับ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

หรือการคิดเรื่อง concept ที่ดี ๆ แบบนี้
แต่เขายังเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการ
ในการส่งหน้าม้าไปหาผมก่อน
ขึ้นหน่อยค่ะ ขอลุกขึ้นยืนนิดนึงค่ะ โจ้ไทยรัฐเนี่ย แหละค่ะ ขอเชิญหน้ามา ลุกขึ้น หน่อยครับ ไอ้ โจ้มาไอ้โจ้ โจ้มา ไอ้โจ้ไทยรัฐปรบ มือให้หน่อย

นี่นี่ นี่ครับ อ่า ไป อ๋อพี่ซันเหรอครับพี่ ซันครับ พี่ซันไปใช่ไหมคะ

หลังจากที่ผมโอ้ฟังนะ ผมตกใจมากไอ้โจ้เฮ้ยจริงเหรอวะโจ้ เฮ้ยมึงมีวิสัยทัศน์ดีขนาดนี้เลยเหรอวะมึงคิดอะไรดีขนาดนี้เลยเหรอ
โจ้บอกไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาประชุมกันผมไม่ได้คิดหรอกแต่ว่าผมแค่มา ทาบทามอาจารย์ ผมไม่ได้คิด ครับ อืม
ผมก็ยังปิดเป็นความลับนะบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องฉากใช่ไหมโจ้โหยมันยิ่งใหญ่มากเลย เฮ้ยพี่อยากทำมาก ค่ะ
คือพี่เนี่ยแบบโหอยากทำเพราะพี่เขียนรูปไว้เยอะนะเรื่องสวรรค์เรื่องอะไรนะแต่ว่าเฮ้ยโจ้ทำฉากเนี่ยเป็นสวรรค์ นี่เลยเหรอวะ ค่ะ
ก็ตกใจนะตกใจ จริงๆนะว่าคิดอะไรคิดได้ขนาดนี้เลยว่าจะ เปลี่ยนฉาก ให้กลายเป็น ช่องทีวีที่ทุกคนต้องดู ครับค่ะ อืม
ไม่ได้ ดูวันนั้นก็ต้องดูในในมือถือ ครับใช่

แล้วคนที่เป็นพิธีกรอยู่ในนั้นก็จะเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย
หนูเองอะค่ะ เราสองคนเองครับเราสองคนเอง

นี่หนูจะรู้สึกว่าหนูเป็นนางฟ้า
ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลย ครับ
ว่า ประเทศเราเนี่ยเรื่องศิลปะเนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
แต่ผมเห็นว่าผู้บริหารไทยรัฐเป็นเป็นผู้ที่มีรสนิยม
ดังนั้นจึงคิดว่าการทำสิ่งนี้มันไปสู่ประชาชน
ให้ประชาชนได้เห็นอาร์ตถึงแม้จะไม่นาน
แต่ว่านั่นคือเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึก

มันเหมือนชีวิตมันเหมือนสวรรค์จริง ความรู้สึกอย่างนั้น
ก็จะทำให้ประชาชนคนไทยดูแล้วมีความสุข
แล้วก็ดูแล้ว เป็นความงดงามเป็นความสุข ค่ะ
แล้วแล้วทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจมอบภาพนี้มาเป็นหน้าปกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คือไม่รู้เรื่องเลยไงไม่รู้เรื่องเลย
คิดว่าเขาคงคัดเอารูปของคนอื่นหรอกไม่ใช่เอาของผม
เพราะว่าไม่ได้เขียนรูปเหมือน
ไม่ได้เขียนรูปเหมือนแต่เพียงแต่ว่าเขียนรูปนี้ก็ไม่ได้คิดก็ปิดเป็นความลับตลอด
เขาไปทำฉากนะเขาไปเรื่องฉากกับผม
คุยเรื่องฉาก Virtual Studio เขาคุย เรื่องฉาก เขาคุยเรื่องฉากมันฉลาดมากนะไอเด็กคนนี้มันฉลาด

มัน หลอกมัน หลอกเก่งมาก มันหลอกเก่งมาก มันก็เอาเรื่องฉากมาใช่ไหมคะอ๋อเหรอ
อาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ผมมารูปนั้นรูปนี้มา
ต้องเปิดเผยแล้วไว้รูปนี้ ไม่ได้แล้ว

เพราะเราสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องที่เหมือนกันตรงกับไทยรัฐคิด
ตลกคือมัน ไม่ใช่มหัศจรรย์มหัศจรรย์ก็คือ ค่ะ
ในใจผมก็กลับรู้สึกว่าอะไรวะมันเป็นไปได้ยัง ไงอะ เออ
มันเป็นไปได้ยังไงในความรู้สึกนะแต่ไม่บอกมันหรอก
เดี๋ยวกลัวมันรู้ไม่บอกมันเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันตรงกับเราอะ
ไทยรัฐทำไมคิดตรงกับเราอะ รูปนี้เราเขียนส่งเสด็จจริงๆอืม
แล้วทำไมไทยรัฐคิดอะ มันต้องมีอะไรอัศจรรย์ที่ดลใจให้ไทยรัฐคิดแบบนี้
แล้วจึงไปหาผมในเรื่องฉาก แต่ สุดท้ายก็เปิดเผยรูปนี้มา ค่ะ อืม อืม
ให้เห็นว่ารูปนี้เราเขียนเพื่อเหมือนเตรียมไว้กับฉากนี้เลย
เป็นไฮไลท์ของฉากนี้เลย ถ้าไม่มีรูปนี้ฉากนี้จะไม่สมบูรณ์ในวันที่ยี่สิบเจ็ด
นั่นก็คือเราได้ ได้คัดเอาเห็นไหมเมื่อกี้นี้ที่ลอยขึ้นไป
มันงดงามมากมันเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหเหมือนความเป็นจริงเลย
มันเหมือนจริงดูแล้วแบบเสด็จสู่สวรรค์จริงเลย ครับ ค่ะ
นี่ก็ จะเป็นฉบับไฮไลท์เพราะว่าเป็นฉบับแรกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่คือความรู้สึก ใช่
ฉบับประวัติศาสตร์ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะอัศจรรย์นะ
บางทีนึกแล้วยังขนลุกอยู่คนเดียวตลอดเวลาเวลาเขา เขามาคุยกับเรา ครับ
เราตกใจมากก็ต้อง แปลกไปเป็นไปได้ไง อืม

ใช่ ค่ะ หนึ่งก็ คือหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษหนังสือพิมพ์มีชีวิตของเรา

ท่านค่ะอยากจะฝากบอกอะไรกับผู้บริหารไทยรัฐไหมคะ

ต้องขอ ชมเลย ต้องขอชมมากๆเลยว่าผมนี่ขึ้นมา
คือผมเป็นห่วงบ้านเมืองก็คือว่า
บ้านเมืองเราเรื่องความคิดสร้างสรรค์เราแย่มาก

ไม่เป็นไรฮะถ่ายทอดสดดีดีดีดี
เราจะได้รู้ว่าจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะค่ะ
คือผมอยากจะบอกไม่ได้ไม่ได้ดูถูกอะไรพี่น้องประชาชนไทย

ความจริงที่บ้านเมืองของเรานั้น ไม่ได้ส่งเสริมเรื่องสุนทรียภาพหรือความงาม
หรือส่งเสริมให้เด็กของเราเป็นนักคิด เป็นนักสร้างสรรค์ เป็นนักจินตนาการ
เด็กไทยเราหวาดกลัวมาก เป็นคนขี้ขลาดกลัว
ความกลัวจึงทำให้ความกล้าหายไป
เมื่อความกล้าหายไปความคิดสร้างสรรค์จบเกม

คนไทยจะเป็นนักลอกไม่เป็นนักคิด
ดังนั้นผมดีใจตรงที่ไทยรัฐคิดเพื่อประชาชน
นี่คือประโยชน์ที่ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะของเรา
หรือเกิดขึ้นเฉพาะใคร
แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อประชาชนทั้งหมด
ประชาชนได้เห็นของดีและมีค่า
จึงทำให้เกิดเขารู้ว่าอ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ถูกไหมถ้าเขาไม่เห็นเขาจะไปมีความคิดสร้างสรรค์ได้
เขาจะสนใจสุนทรียภาพหรือความงามได้ไง
ดังนั้นอันนี้คือการนำเสนอที่ครบที่สุด
นั่นคือไปสู่ยังประชาชน
ให้รู้จักศิลปะสุนทรียภาพความเข้าใจถึงความงาม

และทำให้ใจของคนไทยมองอยู่น้ำตาไหล
แล้ว โดยไม่รู้ตัว
คืออินไปกับสิ่งที่กำลังถูกสร้างขึ้นมา
ประกอบทั้งดนตรี ทั้งหมดเลย อืม
เนื้อหาสีฟอร์มรูปทรง
ดนตรีเสียงตาประสาทสัมผัสทั้งหมด
เพียงไม่กี่นาทีวูบเดียว
แต่ว่า โอ้โห มันเป็นค่าที่แบบ
ที่เขาเขาไม่มีจินตนาการ
แต่เมื่อเราสร้างจินตนาการออกไป

ต่อผู้สร้างก็คือไทยรัฐ
นั่นคือ สิ่งที่สิ่งที่เรานำหน้า เทคโนโลยี
ไทยรัฐของเรานำหน้าไปตลอดเวลา

ที่ผมอยากเห็น แล้วก็ผมได้เห็น อืม

พอรู้ข่าวว่าไทยรัฐคิดขนาดนี้เนี่ยนะ
ผมนี่แบบเต็มที่

ได้ทุกอย่างที่ปรารถนา

แล้วก็เราก็เห็นเด็กๆเขาทำกันนะ

โอ้โหได้คัดรูปเป็น ร้อยร้อยพันพันรูป อืม
เขาทำ โอ้กว่ามันจะออกมาเป็นสามนาที
โอ้โห มันเรื่องใหญ่มาก ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยเหมือนกัน เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่าเราเอามาใช้กับ ศิลปะความเป็นไทยก็ได้ ถูกต้อง ดีมาก

ยืนดูรูปผมรูปนี้แล้วน้ำตาไหล
น้อยมาก คนพวกนั้นต้องมีสุนทรียภาพเข้าใจความงามมาก ที่สุด อืมค่ะ
แต่วันนั้น ทุกท่านไม่ต้องเข้าใจศิลปะเลย
ไทยรัฐจัดสรรให้ท่านดื่มด่ำไปกับงานศิลปะแบบไม่รู้ตัว

ที่ผมคิดว่าเป็น จุดประกาย ที่งดงามที่สุด
ของการจากไปของพระเจ้าอยู่หัวแต่เราได้มาในสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุด

นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวบอกก้าวต่อไป

ท่านสู่สวรรคตแล้วแต่คนไทยต้องสู้ต่อไป

นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
นั่นคือสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จการเคลื่อนไหวของพระองค์ท่าน
ขึ้นไปสู่อย่างสวงสวรรค์เราต้องไปสู่ความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง
พระเจ้าอยู่หัวพูดเสมอ ว่า
ความรักชาติ นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ
ของพระเจ้าอยู่หัวและ ทุกคนคนไทย
ผมถ้าให้ฝากบอกผมบอกอะไรเรื่องพระเจ้าอยู่หัว
ผมจะบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวรัก คนไทยมาก รักประเทศมาก
พระเจ้าอยู่หัว อยากเห็นประเทศไปสู่ความก้าวหน้า
อยากเห็นคนไทยไม่มีความทุกข์ ไม่มีคนจน
คนไทยอยู่ดีกินดี คนไทยไม่ทะเลาะกัน
คนไทยมีความรักกันสามัคคีกัน
และนำชาติไปสู่ความอยู่ดีกินดีทั้งหมดของคนในชาติของพระเจ้าอยู่หัว
นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็ผม ผมก็ อยากจะบอกอย่างนี้ไปสู่ประชาชน
ว่า เราขอให้เรารักบ้านเมืองของเรา สักครึ่งเดียวของพระเจ้าอยู่
เราก็มากมายแล้วบ้านเมืองของเราก็เจริญมากมาย
เอาแค่ครึ่งเดียว ไม่ต้องเท่าพระเจ้าอยู่หัวหรอก ครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผม ผมอยากจะ

ทุกคนอยากเห็นนะครับครับ ค่ะ

นะคะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะ ศิลปินแห่งชาติที่ให้เกียรติกับเรานะคะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ ขอบคุณ